ลมแรงพัดช่อมะม่วง ต้นมะม่วงปลูกเอาไว้ เป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า ดีใจจังเลย
มะม่วงปลูกไว้ดกมากคุณรัชพรคุณทัศนัย

แต่เนี่ยกังวลเหมือนกันนะว่าไม่รู้ว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยจะทำให้มะม่วงเนี่ยร่วงหล่นเสียหายหรือเปล่า

อันตรายมันเกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อะหูบร่มกันหน่อยละกันช่วงนี้นะ

วันนี้เป็นวันแรกนะที่พายุฤดูร้อนจะเข้ามาแล้วตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นอีสานตะวันออกเหนือหรือกลาง

แต่ไปดูภาคเหนือที่เชียงใหม่กันก่อนคุณผู้ชมตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราพบว่าเชียงใหม่ติดอันดับสามของโลกทีเดียวนะคะ
รองมาจากมองโกเลียปากีสถานเชียงใหม่ตอนนี้ดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสอง
มลภาวะแบบนี้สิ่งที่เราทำได้คือการป้องกันดูแลตัวเอง
เป็นการเบื้องต้นก่อนแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะคะ
นี่คือดัชนีคุณภาพอากาศคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันต่อเนื่อง
จากแผนที่อากาศกันบ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะปัจจัยสำคัญสำคัญที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนแน่นอนค่ะ
ก็มาจากเรื่องของมวลอากาศเย็นอากาศเย็นที่ตอนนี้แพลลงมาจากจีนนะคะ
มาปะทะกับอากาศร้อนที่พัดขึ้นมาจากทางทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
มาเจอกันตรงกลางพบรักกันตรงนี้ท้ายที่สุดแล้วก็กลายเป็นฝนฟ้าขนอง
เป็นลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็ยังมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วย
เตือนกันต่อเนื่องว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่หลายจังหวัดจะเจอกันจนไปถึงนู่นแล้วค่ะ
กลางสัปดาห์หน้านะคะส่วนเรื่องของความกดอากาศตอนนี้นะคะ
ก็ยังคงแผ่ปกคลุมทั่วประเทศไทยเลยโดยเฉพาะช่วงแรกนี้ที่เราจะเจอกับภาวะอากาศร้อนแรง
แล้วก็ฝนตกเนี่ยคืออยู่ที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางด้วยอย่างเช้าที่ผ่านมานี่นะคะ
เช้ามืดเนี่ยกรุงเทพมหานครเริ่มมีหมอกลงมาแล้วแต่ว่าผลกระทบจากนี้จะเจออะไรกันบ้าง
แน่นอนค่ะภาคเหนือกำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกเพชรบูรณ์นะคะ
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของลมกระโชกแรงฝนตกด้วย
ส่วนภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะก็ยังคงเจอกับภาวะเช่นนี้อยู่
ทั้งอีสานตอนกลางรวมถึงอีสานตอนล่างด้วย
ส่วนภาคกลางนะคะอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์ชัยนาทกรุงเทพมหานครปริมณฑลและอยุธยาก็ยังคงได้รับภาวะนี้อยู่
ทางภาคตะวันออกมีสี่จังหวัดที่จะเจอกับพายุฤดูร้อนนะคะ
เฝ้าระวังกันด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะมาไวไปไว
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือพวกเรากันด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปหลบฝนแล้วก็หลบแดดแล้วไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่คุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาติดตามสภาพอากาศกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนัน
เช้านี้ดิฉันสุภานีลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ